โดยเฉพาะช่วงฝนตกต้องระวังมันลื่น
เขาไม่ชนเราเราก็อาจจะไปชนเขาได้

โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่

คือสองคนนี้ตกมาจากรถหกล้อ
แล้วรถคันสีขาวคันนั้นเขาเบรกไม่ทันเหยียบไปเลยครับ
คือถนนมันลื่นมันปัดด้วย
เบ็ดเสร็จสามคันโอ้โหดูไปก็ลุ้นไป
บรรทุกเสียหลักมาก่อนชนกับรถเก๋งแล้วคนกระเด็นออกมาอีก
ซูซูกิเหยียบเลยเบรกไม่ทันเหยียบไปสองคนเลย
เบรกไม่ทันจริงจริงนะครับ นะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นช่วงฝนตกแหละครับ
นะฮะก็มีรถเก๋งสีดำเขาอยู่เลนขวานะวิ่งมาตามปกติ
หกล้ออีกฝั่งหนึ่งเสียหลักข้ามมาฝนตกถนนลื่นนะฮะ
รถเก๋งก็พุ่งชนเข้าไปกลางลำคนในรถหกล้อตกลงมาสองคนกลิ้งอยู่กลางถนน
กระบะซูซูกิสีขาวขับมาเบรกไม่ทันเหยียบขาไปอีกครับนะฮะ
กระบะก็วิ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เหตุการณ์นี้คนที่ตกลงมาจากรถหกล้อเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยพอชนปุ๊บก็เลยหลุดออกมาแล้วก็ตกลงมา
นะฮะคลิปนี้ถูกโพสต์โดยเพจโซเชียลฮันเตอร์พร้อมกับระบุพิกัดว่าอยู่ที่บริเวณสนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ทีมข่าวไปตรวจสอบไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาชื่อว่านายวัชรินก็บอกว่าเหตุการณ์เนี้ย
เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมรถหกล้อเนี่ยขับมาเร็วมากนี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เสียหลักหมุนเลยข้ามเลนมารถเก่งเขาก็เบรกไม่ทันก็ชนกันไปนะฮะ
รถกระบะอีกคันหนึ่งก็ชนกันไปครับทำให้สองพ่อลูกจากหกล้อเนี่ยตกลงมา
แล้วก็โดนรถทับบาดเจ็บสาหัสไปเลยครับ
หลักลื่นครับ ก็ ขวางรถขวางแล้วก็รถเก๋งมาชน

ก็ ตัวหกล้อ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรบ้างครับเพราะว่า
แต่ว่าเด็กเป็นยังไงบ้าง เด็กปากแต
แล้วก็มีผู้หญิงผู้หญิงรู้สึกว่าแขนหลุดแล้วก็แขนหัก แล้วคนขับผู้ชายซี่โครงหัก บาด

เกิดอุบัติเหตุทุกอาทิตย์ก็ขอให้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
ระวังกันด้วยแล้วก็อย่าขับรถเร็วมากนะครับ